เหตุการณ์แรกดูอุบัติเหตุบนถนนที่เพชรบูรณ์ก่อนนะครับ
รถจักรยานยนต์เสียหลักแหกโค้ง พุ่งชนเกาะกลางถนน
เดี๋ยวดูนะฮะตีรังกามาเลยแล้วไฟลุกเลย
นี่จังหวะตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้บาดเจ็บสองคนนะฮะ
ไฟลุกแบบนี้ โอ้โห คือไฟลุกพร้อมกับตีรังกามาเลยนะ ค่ะ
นี่ฮะเป็นกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นแถวแถวถนนสละบุรีหล่มศักดิ์นะครับ
ถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดฝั่งขาล่องกรุงเทพนะครับตรงนี้คือทางโค้งศาลเจ้าพ่อพุเตยนะฮะ
ในพื้นที่ตะมนต์ผู้เตยอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ช่วงเย็นเย็นของวันที่สามสิงหาคมนะครับ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
พบคนเจ็บสองคนก็คือคนขี่จักรยานยนต์กับคนซ้อนท้ายนะครับ
เป็นผู้ชายทั้งสองคนก็นอนรอความช่วยเหลืออยู่
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ รถจักรยานยนต์คันนี้จากการสอบสวน
ว่าขี่มาด้วยความเร็วสูงนะครับจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
เสียหลักคุมรถไม่อยู่ก็เลยพุ่งชนเกาะกลางถนน
ตีรังกาหลายตลบแล้วไฟก็ลุกท่วมมาด้วย
อ้าวโชคดีแค่เจ็บนะฮะ